วันนี้เริ่มกันที่สาวฮอตคนนี้กันก่อนเลย นะคะ ค่ะ
สำหรับปูปายาฮอตจริงอะไรจริงนะคะ
ล่าสุดกำลังจะมีผลงานละครกันแล้วในบ้านเรานะคะคุณผู้ชม

ไปสัมภาษณ์มาเมื่อเช้าที่งานบวงสวงละครที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ซึ่งเขาถามถึงเหตุผลที่มาที่ไปของการกลับมารับงานแสดงอีกครั้งของ
นางเอกใจบุญปูปรายาหลังจากที่เธอเนี่ยห่างหายไปนานหลายปีนะคะ
ที่สำคัญกลับมาครั้งนี้เนี่ยเปลี่ยนนามสกุลช่องใหม่อีกด้วยนะจ๊ะ
เป็นเพราะอะไรไปฟังจากปากของเธอพร้อมกันเลยจ้ะ
ปูโตมากับละครนะพี่และปูมีทุกวันนี้ก็เพราะละคร
แต่สิ่งเดียวที่ปูรู้สึกว่าปูขาดคือปูไม่เคยมองว่ามันคือศิลปะ
ที่บินกลับไปนิวยอร์กครั้งนี้ก็ไปเรียนการแสดงแล้วบินกลับทุกครั้งก็คือเรียนการแสดง
ก็เรียน intensive เรียนทุกวันแล้วก็มีเรียน private ก็ดีค่ะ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
มากที่ปูจะรู้สึกว่าปูจะเครียดว่าปูจะวางตารางไม่ได้
พอคิวมันลงตัวมันสั้นและเป็นโอกาสที่ปูได้ มารับนิยายที่ปูรู้สึกว่าปูอ่านและปูชอบ

ปูปายาพี่ตังค์ต้องใช้
ไม่มีทางปูรักพี่พลอยมากเลย

เลยบอกว่าวิธีที่ปูจะพูดปูต้องระวังนิดนึง
เพราะว่า ปูเข้าใจว่าบางครั้งคนจะมองว่าเออคนเรามาแทนมันเป็นประเด็นดราม่าได้
แต่มันไม่มีคำว่าแทนเพราะในทุกบทบาทเขามีตัวเลือกหลายคน

อย่าเอาไปเปรียบเทียบกันเลยนะคุณปูก็บอกแบบนี้
แต่ว่าจะเปลี่ยนนามสกุลเป็นช่องไหนเนี่ย
เดี๋ยวต้องรอฟังจากปากของปูชัดอีกทีหนึ่งแล้วกัน

แต่ตอนนี้เดี๋ยวเขาก็มีละครอยู่กำลังถ่ายทำอยู่
เดี๋ยวออนช่องไหนเดี๋ยวก็รู้แหละว่าอยู่ช่องไหน